อาจจะไม่ใช่เรื่องยากเหมือนกับในอดีต
เพราะว่าทางห้างเปิดโอกาสให้นำเสนอสินค้าได้
และผู้ประกอบการที่มีประสบการณ์มาก่อน
ก็ยืนยันนะครับว่าเป็นโอกาสอันดีที่จะผลักดันธุรกิจให้เติบโต
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณธิตาภาสิริพิพัฒน์ครับ กาแฟเซาเทิร์น เอส เอ็ม อี ไทยที่เริ่มธุรกิจจากรถเข็นมาสู่ร้านกาแฟในห้างสรรพสินค้า โดยบุรทัศน์โชติช่วงเจ้าของกิจการเล่าว่าการนำสินค้าเข้าห้างคือปัจจัยที่ทำให้แบรนด์เข้มแข็งขึ้นและมีโอกาสต่อยอดทางธุรกิจในเวลาที่รวดเร็วหลังจากเริ่มธุรกิจมา สาม ปี Southern Coffee สามารถสร้างกำไรได้ร้อยละร้อยต่อปี
และกำลังขยายธุรกิจไปสู่ห้างสรรพสินค้าอื่น

คือยังไงวัฒนธรรมคนไทยเราก็เดินห้าง
และที่สำคัญธุรกิจกาแฟเนี่ย

แต่ห้างมันมีเยอะมีเป็นร้อยมีเป็นพัน
ขยายธุรกิจโดยนำสินค้าขึ้นห้าง
เพราะนอกจากพื้นที่ในการขายสินค้าแล้ว
การเข้าสู่กระบวนการคัดสรรของห้าง
จะทำให้ผู้ประกอบการได้ยกระดับสินค้า

ที่เปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการรายย่อย
เนื่องจากเชื่อว่าผู้ประกอบการเหล่านี้
มาพร้อมกับสินค้าที่แปลกใหม่
และปรากฏการณ์ที่น่าสนใจ
และประสบความสำเร็จจนกลายเป็นแบรนด์ใหญ่

ทั้งในและต่างประเทศ
จะต้องนำสินค้าตัวอย่างเข้ามานำเสนอ
ไขคือสินค้านั้นจะต้องผ่านมาตรฐานทั่วไปก่อนเป็นอันดับแรก

เพื่อพัฒนาสินค้าและบริการให้กับลูกค้าแต่ละราย
เป็นอีกหนึ่งแบรนด์น้องใหม่ที่เพิ่งเริ่มนำสินค้าและบริการ
และผ่านการยกระดับสินค้าให้ได้มาตรฐาน
ซึ่งผู้บริหารมองว่าจุดนี้ถือว่าเป็นประโยชน์กับเจ้าของธุรกิจโดยตรง

เราทำกับห้างก็ต้องมีมาตรฐานมากขึ้น
ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ผลิตภัณฑ์ บรรจุภัณฑ์ต่าง

เราก็ต้องตกแต่งให้มันดูดีขึ้นน่าเชื่อถือขึ้น

จะทำให้เศรษฐกิจภาพรวมของประเทศดีขึ้น
จำเป็นต้องได้รับการสนับสนุนอย่างมาก

ที่มีทั้งเครื่องมือความรู้และประสบการณ์

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน